คุณผู้ชมแต่ว่าข่าวแรกเธอ
เขาลือให้แซ่ดว่ามีนางเอกตัวเล็กจิ๋วท่านหนึ่ง

คนนั้นก็คือคุณน้องออมสุชา
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะมีภาพแบบพรีเวดดิ้ง

รีบคว้ามาเมาส์เลยค่ะเพราะว่าล่าสุดเขาไปเที่ยวภูเก็ตไง
นี่เพิ่งกลับมาเลยนะคะกับหวานใจไฮโซพี่แอมค่ะ
คือความพิเศษอยู่ที่ภาพนี้แหละค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกที่พี่แอมหวานใจแฟนของน้องออม
ยอมถ่ายรูปคู่คือที่ผ่านมาไปเที่ยวด้วยกันตลอด

ใช่นะคะอีกเรื่องหนึ่งอย่างที่บอกไป
ใส่รูปแบบพรีเวดดิ้งสวยงาม
คนก็ถามว่าจะแต่งหรือเปล่าค่ะ

รูปนี้เนี่ยฮาไปหาทะเลสะเทือนเลย

ต้องต้องนัดล่วงหน้าว่าเราขอถ่ายรูปนิดนึงหนึ่งช็อต
ไม่ชอบถ่ายรูปเขาไม่ชอบถ่ายรูปค่ะ
ของ เขาอยู่นานไหมครับ แล้วไปกล่อมยังไงอย่าง
ก็ไปกล่อมว่าทริปนี้ก็ต้องขอรูปรูปนึงนะ
เพราะว่ามีชุดคู่ที่จะอยากถ่ายด้วย

เหมือนอย่างที่พี่แจ๊คไลน์มายินดีออม

เห็นในคอม เมนต์ นี่ นี่เขาไลน์มายินดีออม

คือทักไลน์ไปถามนางว่าออมแต่งหรือเปล่า
คือประเด็นหนึ่งก็คืออยากแสดงความยินดี

อมก็ไปขึ้นเขาถ้ำนาคานาคีไปภูโกภูเก็ตกว่าจะได้เจอเธอ

พันธิราเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเนี่ย

เออก็เมาส์กันนิดนึงมาเอาเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ
บอกว่าจริงรู้จักกับแฟนของแอร์มานานแล้วนะ
ชื่อไอซ์อายุประมาณสามสิบปีเธอคือเด็กกว่าแอร์นะคะที่สำคัญเนี่ยค่ะ
เขาไปปิ๊งกันที่งานแต่งของเพื่อนดาราสักคนเหมือนนางจะเล่าหมดแหละ
นางก็ลืมว่าพรุ่งนี้แอร์ออกงานเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปฟังจากแอร์อีกทีละกัน
เอองานเดียวกันเจอพระเอกมาสเจออนันดา
ต้องถามหน่อยโรงแรมเขาที่เชียงใหม่สวยมากนะชื่อโรงแรมยาหยีค่ะคุณผู้ชมคือต้องยอมรับว่าโควิดที่ผ่านมาปิดไป เจ็ดแปด เดือน
นางบอกตรงเลยเกือบเจ๊งแล้วนะอีกนิดเดียวเจ๊งแล้วนะไปฟังเสียงสัมภาษณ์คุณอนันดาหน่อยค่ะ
อ๋อโรงแรมโรงแรมเกือบเกือบเกือบเจ๊งเหมือนกันครับ
ไปดูนิมมานทุกวันนี้สิอย่างกับเป็นแบบเมืองร้างอะ ก็สงสารหลายคนคือ
ข้อดีของยาหยีอาจจะเป็นเพราะว่า เราเป็นเจ้าของที่
ก็เอาพูดตรงๆเลยส่วนหนึ่งให้อยู่ให้อยู่ที่โรงแรมเลย
แล้วทุกวันนี้เราก็ค่อยกลับมาแล้วครับ

ว่าให้พนักงานไปอยู่โรงแรมเลยประมาณ สามสี่ เดือน

คือแต่ก่อนเชียงใหม่ย่านนิมมานี่ถือว่าเป็นย่านเศรษฐกิจเลยนะ
คือเหมือนสยามบ้านเราเหมือนสยามที่กรุงเทพ
แต่ตอนนี้หลายคนแชร์ภาพมาโอ้โหมันเงียบเหงาเหลือเกิน